ร้องได้ให้ล้าน

ขอถามสักคำ
ยังคุ้นคง
ทุ่งกระโจมทอง
ไงมีสองใจ
เสียงชวนเคลิบเคลิ้มของป้าก๊อต
สะกดนุ่มนิ้วได้อยู่หมัด
แต่เนื้อร้องจะถูกหรือไม่
ต้องมาฟังการวิเคราะห์กันก่อนครับ
ถือว่าเป็นเพลงที่คีย์สูงมากนะ
แต่ มีจุดที่ ไม่รู้ว่ายอดเขาสูง

ยอดเขาสูง คอตั้ง

เอาล่ะอันนี้แหละอันนี้แหละ
ซึ่งเป๊กไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจว่ามันเสียดหรือมันเสียบฟ้ากันแน่

แต่ลุ้นอยากให้ป้าก๊อตนะผ่านยกที่สามไปได้
ตอนนี้ ต้องถามต้องถามคุณสามีเลย
เพราะว่าพี่ชนตั้งแต่แรกคือเชียร์ให้ใช้ตัวช่วย
มีจุดที่เอ๊ะเหมือนเป๊กไหมคะ ใช่ครับ จุดนี้แหละ จุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ซึ่งเราก็สับสนกันอยู่นะเป็นเรายังไม่เป็นเอกฉันว่าสรุปว่ามันเสียดหรือมันเสียบกันแน่
เป็นความสงสัยเหมือนกัน อ่าฮะถ้าเป็นต้นฉบับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ไม่รู้ว่าร้องว่าอะไรด้วยนั่นน่ะสิผมลืมไปแล้วเพราะว่าเคยมีคนผิดตรงท่อนนี้
ใช่ กันบ่อยก็เป็นเพลงสาวเพชรบุรีนะครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
เป็นเพลงที่ไพร้ออีกเพลงหนึ่งทำนองเศร้าเหลือเกินกินใจนะครับ
ก็ขอภาวนาให้ ถูกต้อง นะครับไม่ใช่ผมคนเดียวน้องนิวก็คงจะเชียร์ด้วย
ให้ประกอบร้องให้ถูกต้อง จะได้ไปด้วยกัน ครับผมตอนนี้นะคะ ใจเต้นรัวกันหมดนะคุณผู้ชม
ด้วยเช่นกันนะยกสามยกสามของพ่อก๊อฟตอนนี้ทำ
เราใจสั่นเหมือนกันเดี๋ยวให้ป้าก๊อตลงไปนั่งที่
แล้วให้นิวได้ขึ้นมาทำหน้าที่ในยกสามของตัวเองค่ะมาโอ้ยตื่นเต้นนะคะ
นิวคิดว่าป้าก๊อตร้องถูกไหมครับถูกครับอันนี้เชียร์ด้วยความรักหรือเชียร์ด้วยความถูกต้อง
เชียร์ด้วยความรัก เชียร์ด้วยความรักนะทางเราทั้งหมดเนี่ยเชียร์ด้วยความรักอยู่นะคะ
ตอนนี้ขอให้ความรักพลังของเราและความพลังคุณผู้ชมจากทางบ้านนะ
ผลักดันให้มันเสียดฟ้ากันแล้วกันนะคะซึ่งจริงแล้วเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
นิวคะในยกที่สามนี้ป้าก๊อตทำหน้าที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
นิวจะต้องเริ่มทำหน้าที่ของตัวเองในยกนี้ค่ะ

เราจะต้องสู้ให้เต็มที่ก่อนนะครับนิว

ยกที่สามเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทร มาเลยครับ

ก็หนักใจอยู่ครับ

ความหวั่นใจรับมาจากป้าก๊อตด้วย

ตอนนี้รู้สึกว่าไม่โล่ง

เพลงที่ไม่เคยหนักอาจจะหนักได้ในรอบยกที่สามนี้
เพลงนี้เคยฟังมาแล้ว

แต่ก็เกิดอาการหวั่นใจประมาทขึ้นมาซะอย่างนั้นในรอบนี้
เพราะว่าเป็นเพลงที่เราคุ้นหูทุกคนแล้วผมว่าแต่ว่า
มีศิลปินหลายท่านนำไปร้องนะครับ

เหมือนกับเมื่อกี้มีเสียบมีเสียด
เราก็กลัวจะหลงระหว่างแบบเวอร์ชันนักร้องสมัยใหม่

นะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับนิว
ตัวช่วยล่ะครับนิวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เรียกว่าไม่ใช้แบบไม่ธรรมดาไม่ใช้แบบเด็กนัตตสิน

ตั้งงงด้วย นะครับ ก็ขอให้ร้องให้ถูกต้องกันแล้วกันนะครับ ค่ะ ตั้งงงเลย
ขอให้ผ่านยกนี้ไปได้เหมือนยกที่หนึ่งและที่สองที่ผ่านด้วยกันมาให้ได้นะครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นพร้อมนะครับนิวพร้อมครับ
ยกที่สามเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลง มาครับ
จะเป่าคาถามหาละรวยดนหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอม จะเสกคาถาลงนะหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง

อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆ
เป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ท่องคาภาวนา ท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ
ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
โอมมัวเป่าคาถามหาไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
โอมมัวเป่าคาถาม

แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
จบไปแล้วคาถามหานิยมของหนุ่มนิว
ไม่รู้ว่าจะเสกให้ร้องได้ตลอดทั้งเพลงหรือไม่
ช่วงหน้ามาฟังผลการตัดสินกันครับ

จะชนะทั้งคู่หรืออาจจะไปทั้งคู่
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อตร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน